เรามาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
เป็นรถมินิคูเปอร์ไปชนกับรถขนขยะ
แล้วปรากฏมินิคูเปอร์นั้นนะฮะก็โอ้โหทั้งพลิกตะแคงขึ้นเกาะกลาง
จนกระทั่งกลายเป็นเศษซากเลยนะครับ
ชิ้นส่วนประตงประตูหลุดออกหมดเลย

และที่สำคัญคนขับกระเด็นออกนอกตัวรถ

เจ้าหน้าที่พลเมืองดีรีบส่งตัวคนขับ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทางตำรวจได้รับแจ้งเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาทางตำรวจสนสาราแดง
เข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์มินิคูเปอร์สีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ชชิง เจ็ดห้าเก้าสาม กรุงเทพ
อยู่ในสภาพพลิกตะแคงพังเสียหายทั้งคัน
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มท้องถนนเลยนะฮะ
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรก็พบประตูด้านซ้ายของมินิคูเปอร์
หลุดออกอยู่บริเวณเกาะกลางถนน
ใกล้กันยังพบล้อหน้าด้านซ้ายหลุดออกจากตัวรถ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปพบ
ก็มีควันสีขาวพวยพุ่งจากห้องเครื่องด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ถังสารเคมีในการดับควันเหล่านี้นะฮะ
ซึ่งเป็นคนขับรถมินิคูเปอร์สีน้ำเงิน
คันนี้นะครับก็กระเด็นออกมาจากตัวรถประมาณ ห้า เมตร
นอนคว่ำหน้าได้รับบาดเจ็บบริเวณปาก

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลวิชัยเวทหนองแขมนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนพุทธมนตรสายสาม

ในที่เกิดเหตุก็พบรถเก็บขยะสีเขียว
ของสำนักงานเขตบางกอกน้อย
โดยมีนายสมรโพรกันอายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นคนขับรถ
ให้การนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถ
เทขยะทิ้งที่บ่อขยะหนองแข็ม
ซึ่งระหว่างกำลังขับรถกลับ

จู่ก็มีรถยนต์มินิคูเปอร์คันนี้
พุ่งเข้ามาชนท้ายอย่างแรง
ทำให้รถยนต์มินิคูเปอร์เสียหลัก
หมุนลอยขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
แล้วมันหมุนแล้วมันไม่สิ้นฤทธิไงคุณ
เข้ามาชนที่ด้านหน้าของรถขนขยะอีกครั้งหนึ่ง
มินิคูเปอร์มันพลิกตะแคงข้างถนนแบบนี้นะครับ
แล้วก็คนขับกระเด็นออกมานอกตัวรถ
คว่ำหน้าอยู่บนถนนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถยนต์มีควันพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ครับทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขต
ซึ่งเป็นคนขับรถขยะก็ช่วยกันในการที่จะไปดับควันต่างนะครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือต่อไป
เบื้องต้นตำรวจจะได้สอบปากคำ
คนขับรถมินิคูเปอร์อีกครั้ง
หลังจากที่มีการรักษาพยาบาลจนหายดีแล้วนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ที่แท้จริงต่อไปนะครับ